เขาทำคลิปวิดีโองดใช้เสียงงดใช้โทรศัพท์มือถือ
เหมือนที่เราเคยเห็นกันในโรงภาพยนตร์

กรุณางดใช้เสียงและโทรศัพท์มือถือ

แหมน่ารักจริงๆ แล้วก็แสดงได้สมบทบาทนะคะ

มาใช้ในงานเปิดตัวประจำฤดู
เปิดตัวสโมสรประจำฤดูกาล สองพัน
ที่จัดขึ้นที่โรงภาพยนตร์ชื่อดังค่ะ
ซึ่งก็เปิดคลิปก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการต่างๆนะคะ
ทั้งการประกาศเป้าหมายของทีม

การเปิดตัวชุดแข่งแล้วก็ชุดผู้รักษาประตู
ซึ่งก็มีนางแบบสาวนี่แหละค่ะ
ผมภายใต้คอนเซปต์ Today Together.